แม่บ้านประจันบาน

แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกหนึ่งแบรนด์
ตัวนี้เลยค่ะชื่อว่าถิตา สบู่น้ำผึ้งรังไหมสีทอง
บำรุงผิวอย่างอ่อนโยน
เราชอบแพ็คเกจจิ้งนะเนี่ย
ข้างบนกล่องดูเป็นแบบรังพึ่งอย่างเงี้ย แล้วตัวเป็นยังไงคะ ใช่ ตัวเป็นอย่างนี้

รางไหมที่เหมือนเวลาเขาจะทอผ้าเนอะ

เอาอันนั้นมันก็จะมีความเป็นใยในการขัดผิวได้

บำรุงผิวลดเลือนริ้วรอยนะคะ
แล้วก็ผัดเซลล์ผิวที่มันตายแล้ว
ทำให้ผิวเนี่ยสดใสกระจ่างใส
ดูแบบกลับมาแบบมีชีวิตชีวายิ่งขึ้นอะ

ป้าพิมพ์ช่วยหน่อยรีวิวให้หน่อยป้าพิมพ์ว่าตัวนี้นี่เลิศแค่ไหนคะ

เจอสบู่เย็นกันไปแล้วนะคะคราวนี้กลับมาเจอสบู่น้ำผึ้งกันบ้างนะคะกับตัวนี้เลยค่ะ
สบู่น้ำผึ้งรังไหมสีทองทิตานะคะ
พิมเองยังไม่เคยเจอรุ่นไหนที่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ คือ
มีทั้งกลิ่นน้ำผึ้งที่หอมมากๆ แล้วก็มีรังไหมนะคะ อยู่ในตัวสบู่เลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันเลยนะคะว่าด้านในกล่องนี้เนี่ยสบู่ตัวนี้ที่มีรังไหมเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ
จากที่คุณเห็นตรงนี้นะคะ สังเกตได้ว่าทุกๆด้านของสบู่เนี่ยนะคะ จะดูเรียบหมดเลยนะคะ
ยกเว้นด้านบนของเขานะคะที่ดูขรุขระนะคะเป็นปุ่มๆขึ้นมานะคะที่เป็นปุ่มเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่าแต่ละหนึ่งปุ่มเนี่ยนะคะ
คือรังไหมแต่ละอันนะคะ คือรังไหมรังไหมรังไหม นี่คือเรียกว่าเขาใช้รังไหมเป็นจำนวนมากเลยจริงๆในการผลิตสบู่ตัวนี้นะคะ
เอาละค่ะเรามาทดลองใช้สบู่น้ำผึ้งรังไหมกันเลยนะคะ
ตัวนี้เนื่องจากว่าเขามีความเป็นธรรมชาติสูง แล้วก็เป็นน้ำผึ้งซะเป็นส่วนมากนะคะ
ดังนั้นฟองจะมีนะคะ แต่ไม่มากนักนะคะ คือเรียกว่าออกแนวธรรมชาติเยอะไม่ใส่สารเคมีนะคะ
จากนั้นนะคะพิมจะใช้ด้านที่เป็นรังไหมเนี่ยนะคะที่เป็นปุ่มๆเนี่ยขัดลงบนผิวนะคะ
ถ้าคุณสังเกตนี้คุณจะเห็นนะคะว่ารังไหมเนี่ยมีการคลายตัวออกมาบ้างนะคะ เป็นเส้นเล็กๆเล็กๆนะคะ
เรียกว่ายิ่งคุณใช้ไปพิมพ์มั่นใจนะคะว่ารังไหมเนี่ยจะเริ่มนุ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้เวลาที่คุณขัดผิวแล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกเจ็บแต่อย่างใดนะคะแต่
จะรู้สึกนุ่มละมุนประหนึ่งใช้ผ้าไหมเนี่ยขัดผิวเลยทีเดียวนะคะแล้วยังหอมกลิ่นน้ำผึ้งอีกด้วยค่ะ
นุ่มมากๆเลยค่ะรู้สึกได้ตั้งแต่ตอนที่ใช้น้ำล้างออกนี่เลยนะคะว่า ผิวนุ่มแล้วก็ลื่นนะคะ เป็นการขจัดเซลล์ผิวที่ดีมากๆเลยค่ะ

ตอนนี้เนี่ยพิมพ์ได้กลิ่นน้ำผึ้งบนผิวของพิมพ์เนี่ยเตะจมูกนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่ love กลิ่นสไตล์นี้นะคะ พิมพ์บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะคะ

เฮ้ยทำไงดีอะตัดสินใจไม่ได้แล้วอะ งั้นเรามาช่วงนี้เลยไหม
ดีค่ะช่วงติดเลส

มามามากับแบรนด์แรกเลยนะคะ
ตัวนี้เลยค่ะไอซิกา

ซ้ำ จัดไปอย่าให้เสีย

น้องรู้สึกว่ามันเหมาะกับแบบอากาศไทย
แล้วกลิ่นมันเหมือนเราเข้าสปาเหมือนเข้าร้านนวด
เราได้กลิ่นแบบพิมเซนการบูนเย็น
แล้วแบบมันสามารถใช้ได้ง่ายทุกวัน
ใช่พี่อ๋อมก็ชอบนะคือตัวนี้นี่มันตอบโจทย์
แล้วเวลาขัดผิวแล้วเมื่อกี้ป้าพิมพ์รีวิวมาคือมันใสจริงอะ
ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ แบรนด์ถิตา

สองสาม โอ๊ย

อย่าให้เสียรู้สึกทึ่งกับคนที่คิดนะ
ว่าเขาคงแบบไปเจอเห็นแบบว่าตัวรังไหมอะไรอย่างนี้
ที่เขาใช้แบบว่าเอาไปทอผ้าใช้เรียบร้อยแล้วอะ
หรือว่าที่บ้านทำทำทอผ้าอยู่หรือเปล่า?
ว่ามันมีแบบว่า texture ในการที่แบบสามารถขัดผิวได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มารวมกับน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้มันดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
เราชอบคือว่ามันธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันทั้งแบบว่ารังไหมสีทอง
น้ำผึ้งด้วยแล้วหอมด้วยผิวของเราก็จะแบบหอมน้ำผึ้งอะ
อย่างไอซิกาและทิตา เพราะถูกใจในคุณสมบัติที่มาเป็น double
แบบทั้งขัดทั้งถูทั้งถูทั้งขัด ให้ผิวทั้งสะอาดและเกลี้ยงเกลาไปในคราวเดียวกันค่ะ
มีมาแจกหรือเปล่าพูดง่ายเลยอยากได้
ใจดีอยู่แล้วมีมาแจกแน่นอนนะคะสำหรับไอซิกานะคะนำบอกว่ามาแจกเลยสามรางวัล

ให้คุณผู้ชมค่ะใจเย็นค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ส่งส่งกำลังใจไปให้คุณผู้ชมว่าของรางวัลต้องเป็นของเราค่ะ
โอเคค่ะส่วนช่วงหน้านะคะผู้ชายในฝันมาแล้วสกาวขอบอกว่าสวมบทได้ไหม

ใช่แล้วฉันจะรอพี่ที่ท่าน้ำนะพี่แดงพี่ปุ๊

น้ำนั่นหรือเปล่าแม่นาคเปล่า ปูไหนแดงไหน

แล้วแต่ปุ๊ไง เออ โอ้โห

เหรอ อะถ้างั้น พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าค่อยกลับมาพบกับเขาในช่วง ผู้ชายในฝัน